สะพานมอนถือว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ปรากฏว่าไปดูสภาพล่าสุดหน่อยนะคะ
หลังจากที่ฝนตกถล่มหลายวันต่อเนื่องติดกันแล้วค่ะโดยเฉพาะบริเวณป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำซองกะเลียส่งผลให้เกิดน้ำป่ามันรุนแรงเห็นไหมคะ
แล้วเยอะมากพัดพาท่อนไม้กิ่งไม้เศษสวะจำนวนมากนี่แหละค่ะ
ไหลลงสู่แม่น้ำซองกะเลียแล้วก็มาติดอยู่ที่บริเวณต่อหม้อสะพานไม้
อุตมานุสรหรือว่าสะพานมอน
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ล่าสุดค่ะในอำเภอสังขระบุรี

ก็ได้นำกำลังประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่
ในพื้นที่กว่าห้าสิบนายเข้าเก็บเศษไม้เหล่านี้
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ

ที่จะเกิดขึ้นกับสะพานไม้ตรงนี้นะคะ

ถือว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
สร้างขึ้นเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำซองกะเลีย

ที่ผ่านมาสะพานนี้มีการซ่อมแซมมาแล้ว

เป็นเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดน้ำป่าในแม่น้ำซองกาเลีย
มันพัดผ่านจนกระทั่งสะพานขาด
ตอนนั้นมีการซ่อมแซมใหญ่ไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
ในอำเภอสังขลาบุรีบอกว่าได้มีคำสั่งให้ผู้นำท้องถิ่น
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าติดตามสถานการณ์

เพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้น

เศษไม้พัดมาดิดอยู่ที่ต่อหม้อสะพานหมอน